คุณผู้ชม ข่าวเนี้ยแมวไก่ ไก่ที่ว่าคือไก่ชน แมวที่ว่าตีนแมวค่ะ มาขโมยมาก่อเหตุพาไปดูหน่อยค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ตอนที่มาขโมยไก่ชนค่ะครับ ครับ อือฮึ ครับ
มาถึงปุ๊บก็ค่อยเดินเดินเดินตีหนึ่งอะตีหนึ่งกว่ากับตีสองอะค่ะ
แล้วไก่ชนเจ็ดตัวที่เอาไปเนี่ยมันอยู่ที่สุ่มไก่หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวดูอีกค่ะกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงเนี่ย
จะเห็นว่าสี่คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ
จุดตรงนี้นะอันนี้ตีหนึ่งห้าสิบแปดนะคุณผู้ชมดูดี
มุ่งหน้าตะบนคลองสี่ค่ะก่อเหตุแป๊บเดียวอ่ะสิบแปดนาที
แต่ว่าความเสียหายเนี่ยโอ้โหพุ่งไปเจ็ดแสนบาทค่ะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะตำรวจสภคลองห้าก็แกะรอยตามล่าตัว
จนสามารถจับกลุ่มตัวได้ค่ะเป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า สิบหก เนี่ย สี่คน
แล้วก็มีของกลางคือไก่ชนหกตัวแล้วก็มอเตอร์ไซค์สองคันที่ใช้ก่อเหตุ
ทีนี้ก็เลยต้องสอบสวนค่ะด้วยความที่เป็นเยาวชน

เขาก็สารภาพนะบอกว่ามีการตระเวนก่อเหตุ
ไปลักไก่ชนสุ่มไก่ชนในซอยสามัคคีไปหกตัว

ก็อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ของกลางกลับมาไง

ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้น

แล้วก็ยังมีก่อเหตุที่หมู่หนึ่งคลองห้าอีกนะ

เป็นเป็ด พอไปถึง
คือตั้งใจจะมาขโมยไก่แต่พอเห็นเอ้าเป็นเป็ดนี่นะ
เฮ้ยเป็ดชนไม่ได้ ครับ ไม่งั้นก็ไม่เอามา อ่า

บอกว่าไม่ได้เอามากินไม่ได้จะเอามาขายนะ

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะร่วมกันลักทรัพย์

แล้วก็เรื่องของการรับของโจรด้วย
ทีนี้เจ้าของสุ่มไก่ชนเองเนี่ยนะคะ
ที่คนเสื้อสีน้ำเงินที่นั่งอยู่นะนะ

นี่ดีใจมากนะที่ตำรวจจับจับตัวได้เนี่ย

ก็ต้องอบรมน้องเขาหน่อย
คือเป็นเยาวชนในชุมชนนี่แหละ

ฟังเทศนิดนึง พี่เขาเทศใส่นิดนึงนะฮะ

ที่เอาไปน่ะราคามันแพงมากไหม

เขาบอกว่าแต่จริงตัวแพงอยู่ข้างในนะ

ยี่สิบกว่าสุ่มเนี่ยเขาหยิบไปแต่ข้างนอก

มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะตัวหนึ่งที่เอาไปเนี่ย

เจ้าเทอร์โบเนี่ยมันมันดียังไง
มันเจ๋งยังไงเขาบอกว่าเป็นไก่ชนพม่า

เจ้าตัวนี้นั่นแหละลงสังเวียนนะ

ตัวนี้คือเจ้าเทอร์โบสุดท้ายได้คืนนะ

คือเจ้าเทอร์โบไปเวทีแต่ละเวที

ตอนนี้ผ่านมาหลายเวทีโอ้ทำรายได้ให้ห้าหกหมื่นแล้วคุณ

อันนี้เขาก็ขอบคุณตำรวจที่ทำงานไวนะ

ได้คืนมานะคะ ค่ะ ครับ